เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ที่อุตรดิษฐ์มีอุบัติเหตุชายุสี่สิบสี่ปี

สุดท้ายถูกรถไฟชนเสียชีวิตคาที่
จากการตรวจสอบพบว่าน่าจะมีอาการป่วยทางจิตด้วยนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.เมืองอุตรดิตถ์และเจ้าหน้าที่การรถไฟเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถไฟชนคนเสียชีวิตในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่เกิดเหตุพบศพนายวันชัยระเริงอายุ สี่สิบสี่ ปีอยู่ข้างทางรถไฟหลังถูกรถไฟขบวนหนึ่งศูนย์สองรถเร็วเชียงใหม่กรุงเทพพุ่งชนเสียชีวิต สอบสวนพนักงานขับรถไฟขบวน
ดังกล่าวทราบว่าก่อนเกิดเหตุขับรถออกจากสถานีรถไฟอุตรดิตถ์มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นผู้ตายเดินอยู่ริมทางรถไฟ

ก่อนที่นายวัญชัยจะลงมายืนขวางทางเอาไว้

ขณะที่ญาติผู้ตายระบุว่านายวัญชัย
มีอาการป่วยทางจิตมาเกือบสิบปี
ซึ่งก่อนหน้านี้สองวันเพิ่งไปพบแพทย์และรับยาผู้ป่วยจิตเวช
ร้านขายก๋วยเตี๋ยวริมถนนราชบำรุง

ทำให้ข้าวของภายในร้านได้รับความเสียหายแตกกระจัดกระจาย
ส่วนรถกระบะด้านหน้ามุดเข้าไปในร้านพังยับเยิน
สอบสวนนายชนินสุจิตธรรมคุณอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
หนุ่มโรงงานซึ่งเป็นคนขับรถกระบะทราบว่าเพิ่งกลับจากดื่มเหล้ากับเพื่อน

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักพุ่งเข้าไปในร้านขายก๋วยเตี๋ยว

โชคดีที่ขณะเกิดเหตุยังไม่ได้เปิดร้านจึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
เบื้องต้นเข้าของภายในร้านได้รับความเสียหายมูลค่าประมาณสองแสนบาท
ที่จังหวัดพัทธลุงเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพุ่งชนต้นไม้
ริมถนนเพชรเกษมในพื้นที่บ้านควนหินแท่นตำบลโคกทรายอำเภอป่าบอน
ทำให้รถกระบะคันเกิดเหตุพังยับเยิน
หงายท้องล้อชี้ฟ้าต้นไม้ข้างทางถูกชนขาดสองท่อน
ภายในรถพบนางบุญเอื้อดำคล้ายอายุหกสิบสามปีเสียชีวิตติดภายใน
ส่วนนายธีรวัตรส้มแป้นอายุสามสิบห้าปีคนขับ
และนางอุสาส้มแป้นอายุห้าสิบแปดปีผู้เป็นแม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุนายธีรวัตรขับรถพานางอุสาผู้เป็นแม่
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลา
โดยมีนางบุญเอื้อผู้ตายชาวบ้านในหมู่บ้านเดียวกันนั่งมาด้วย
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางขึ้นเนิน
ประกอบกับมีฝนตกลงมาทำให้ถนนลื่น
รถกระบะจึงเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทางจนเกิดเหตุสลดขึ้น